ทวงหนี้โหดจนเกิดเป็นสองประเด็น
ประเด็นแรกก็คือการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
คนที่ถูกทวงเป็นผู้หญิง
โดนชกโดนต่อยไปนะครับ

ส่วนคนที่ไปทวงก็เลือดอาบเหมือนกัน

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกประเด็นขึ้นมาก็คือ
ทวงผิดคนหรือเปล่า

อาดเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าแบบนี้

แต่ว่ารู้ว่ากำลังทำร้ายร่างกายกันอยู่นะครับ

ยายามเอาเก้าอี้มาป้องกันตัวเหมือนกัน

ตัวผู้หญิงที่เดินตามออกมานี่ฮะมีบาดแผลด้วย
เช็ดเลือดเลยเลือดตกยางออกเลยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปทวงหนี้นะครับ
ผู้เสียหายก็คือนางสาวนัทธนันอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าโชคดีบูติก
ตัวเองบาดเจ็บเย็บไปเกือบสิบเข็ม
ว่าผู้ชายบุกรุกแต่ตำรวจไม่รับแจ้งข้อหา
อ้างว่าเป็นเปิดเป็นร้านค้ารับแจ้งแค่ข้อหาทำร้ายร่างกาย
อ้าว ไม่รับแจ้งข้อหาบุกรุกนะฮะแต่รับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ
คดียังไม่คืบฝ่ายผู้หญิงผู้เสียหายเขาก็ทวงถาม
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนและตอนนี้ก็อยู่ด้วยความหวาดกลัว
เนื่องจากคู่กรณีผู้หญิงบอกว่าเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ตอนนี้ยูไลท์คลิปเด็ดนำคลิปไปโพสต์
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลแล้วก็ทวงถามว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดูคดีนี้หน่อยนะครับ
เบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ยนางสาวนัทธนันซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
บอกว่าตัวเองแล้วก็พี่ชายไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยไปกู้เงินกับบุคคลดังกล่าวเลย

นี่แหละฮะเป็นอีกหนึ่งประเด็นว่าทวงผิดคนหรือเปล่า
แต่คนที่เป็นกู้เงินมาก็คืออดีตพี่สะพ้าย
ซึ่งก็ได้อย่าขาดกันไปกับพี่ชายไปกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับ
เขามาทำทวงหนี้กับอดีตพี่สะพ้าย
ซึ่ง เขาก็ไม่ได้มาแจ้งว่ามีหนี้อะไรกันนะนะ
แล้วพอนั่นเราก็เลยหยิบเอกสารเป็นใบพวกใบหย่า
แล้วก็ใบแบบว่าทางนู้นเขาจะรับผิดชอบหนี้ของเขาเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าทางอดีตพี่สะพ้ายเขาจะรับผิดชอบหนี้เองให้เขาดู
แล้วพอนั่นเขาก็เลยชกพี่ชายล้มลงไปก่อน
พอล้มลงไปล้มตกเก้าอี้ไปเราก็เลยเอาเก้าอี้อะ
เพื่อจะกันพี่ชายกลัวเขากระทืบซ้ำ
อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเราเราก็เลยถูกถีบมาก่อนหนึ่งที
พอถีบเสร็จแล้วก็เขาก็ต่อย

หยิบอะไรกันจากบนโต๊ะเนี่ย
ก็คือหยิบเอกสารการหย่าขาด
ระหว่างอดีตพี่สะพ้ายกับพี่ชายของตัวเองโชว์ให้ดู
แต่ทันใดนั้นก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับ
เขาชี้จุดให้ดูเมื่อกี้แผลเขานะฮะ
โดยนางสาวนัทธนันบอกอีกว่าได้เข้าร้องเรียน

ซึ่งขณะนี้ได้มีการรับแจ้งข้อกล่าวหาบุกรุกแล้วด้วย
แต่ปัจจุบันผู้เสียหายและครอบครัวยังต้องอยู่ในความหวาดกลัวหวาดภาวะนะ
ร้านเสื้อผ้าที่เปิดขายอยู่ต้องล็อกกุญแจแน่นหนา

ส่วนคนแปลกหน้าบอกว่าตอนนี้โอ้โหดิฉันไม่กล้ารับเลย

ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่า
กลัวเหลือเกินกลัวอันตรายจากคนที่จะมาทวงหนี้

เนื่องจากคู่กรณีเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่

ขอยืนยันว่าตัวเองและพี่ชายไม่เคยไปกู้เงินใครมา
ในส่วนของคดีความที่มีการแจ้งความนั้น
ก็ยืนยันว่าจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดนะครับ
ฝากตำรวจด้วยเพราะว่าคดีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าเห็นการทำร้ายร่างกายกันอย่างชัดเจนนะครับ